แล้วพอไปตรวจสอบดูเขาเจอพิรุษเขาบอกว่า
เอ๊ะมันแหม่งแหม่งยังไงก็ไม่รู้คือที่ผ่านมาเนี่ยสิบกว่าปีเนี่ยนะคะยังไงอะ
บริษัทสองบริษัทของกำนันนกเนี่ยนะรับงานโครงการภาครัฐมาเป็นพันกว่าโครงการนะ
แล้วมูลค่างบประมาณคุณผู้ชม เจ็ดพันห้าร้อย กว่าล้านบาท
ทีนี้ก็เลยมาดูว่าต้องไปดูรายละเอียดว่ามันจะมีการหัวประมูลในเรื่องนี้หรือเปล่า
บริษัทเขาบอกว่าไม่มีการหัวประมูลเนี่ยข่าวที่พี่อ่านเมื่อสักครู่เนี่ย
ใช้คำนี้ก่อนส่อแววว่าจะมีการหัวประมูล
อย่างร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสรรค์เนี่ยท่านบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะพบว่าธุรกิจเครือข่ายของกำนันนกเนี่ย
เครือข่ายธุรกิจที่ไปรับงานจัดซื้อจัดจ้างจากหน่วยงานภาครัฐ
ตั้งแต่ปีห้าสี่อะพี่เบิร์ตครับ
จนถึงตอนนี้ หกหก เนี่ยมัน สิบสอง ปีใช่ไหม
รวมแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โครงการ
วงเงินงบประมาณเนี่ยกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท
มีบริษัทของกำนันนกสองบริษัท
คือ หนึ่ง บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด
อันนี้ไปรับงานมา เก้าร้อยยี่สิบสาม โครงการ
ในจำนวนนี้มีโครงการที่มีมูลค่าเกิน สามสิบ ล้านบาทเนี่ย

ส่วนอีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัทปรวีกนกก่อสร้าง
เข้ารับงานไป หกร้อยยี่สิบเอ็ด โครงการ
ในจำนวนนี้มีโครงการที่มูลค่าเกิน สามสิบ ล้านบาท

เพราะฉะนั้นรวมสองบริษัท
ก็เลยมี ยี่สิบ โครงการที่มีงบประมาณเกิน สามสิบ ล้านบาท

ที่เรียกว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่เงินงบประมาณเยอะๆเนี่ยนะ
พบข้อมูลว่ามันมีเหตุอันควรสงสัยว่ามันจะหัวประมูลไหมนะ

หนึ่งเลยก็คือโครงการประกวดราคาจ้างเหมา
ก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสามเจ็ด
สายอำเภอดอนตูมตำบลลำลูกบัว
งบนั้นสามร้อยล้านบาท
ส่วนอีกโครงการนึงค่ะก็งบเยอะเหมือนกัน
คือโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สามเจ็ด
สายตำบลลำลูกบัวบรรจบกับทางหลวงหมายเลขสามสี่หก
งบประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท

หลังจากนี้เนี่ยคือแนวทางการสืบสวนเนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาอยู่ในกลุ่มผู้ซื้อซองจากทั้งสองโครงการ
เขาแจ้งข้อมูลลับมา
ทั้งสองโครงการนี้กลุ่มได้งานคือกลุ่มเดียวกัน
และกลุ่มซื้อซองก็ใกล้เคียงกันอย่างที่เคยบอกก่อนหน้าไง
สมมุติตัวเลขอย่างเช่นตอนวันไปซื้อซอง
มีไปซื้อซองทั้งหมดสามสิบกว่าเจ้า
แต่พอมาวันที่แบบวันจริงเอากลับกลายเป็นเหลือสามเจ้า
แล้วการไปซื้อซองเนี่ยคุณผู้ชมมันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
แล้วมันเป็นไปได้หรือว่า๒๐กว่าเจ้า
ที่เขาซื้อไปแล้วจู่ถอนตัว จ่ายตังค์ฟรีเนี่ย นี่ไงยี่สิบ สามสิบเจ้า

เลยอาจจะมีไหมบ้านเล็กบ้านใหญ่จะเกี่ยวข้องกับนักการเมืองไหม
แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่ากำนันนกเนี่ยคงมีเหมือนกับเหมือนกับลูกมือ
ลูกมือที่คอยทำงานอยู่ไม่น้อยล่ะค่ะ
เพราะว่าความสามารถในการรู้ข้อมูลต่างแล้วก็ดำเนินการบล็อกคู่แข่งไว้
เนื่องจากตอนซื้อซองประมูลของทั้งสองโครงการ
ทั้งสองโครงการนะที่บอกว่าสามร้อย สามร้อยล้านบาทกับสามร้อยห้าสิบล้านบาท
มีคนซื้อซองสามสิบกว่ารายไงอย่างที่บอก
วันประมูลเหลือคนประมูลจริงแค่สามรายมันก็เลยแปลก
แล้วก็พบพยานบางส่วนแจ้งเรื่องถูกคมคู่
แล้วพฤติกรรมการข่มขู่ก็คือไม่ให้เข้าไปประมูล
บอกแบบนี้โครงการนี้ของผู้ใหญ่ ไม่ต้องไปประมูลนะ
คนที่โดนโดนข่มขู่ทางโทรศัพท์ค่ะ
โอ้โห ก็จะเป็นเบื้องต้นว่าเอ๊ะมันเกิดอะไร
ข่มขู่มันก็คือแบบเขาก็จะพูดทำนองว่าอะไรไม่ให้ไป
เวลาเขาพูดนะนะเขาพูดง่ายเราก็ไม่รู้เขาก็บอกว่า
อันนี้ของผู้ใหญ่ ขอขอขออย่างเงี้ย
ประมาณนี้แค่นี้ด้วยเสียงห้าวๆ
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามต่อว่าอ้าวแล้วพ่อแม่ของกำนันนกล่ะ
รวมถึงคุณแม่คุณแม่สุวีนาเนี่ยจะต้องมีการเรียกมาไหม
มีออกหมายเรียกไหมเพราะว่าก็มีรายชื่อเป็นกรรมการบริษัทนะ
ผอกองคดีหัวประมูลบอกว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียกพยาน

แล้วเจอหลักฐานการหัวประมูลเนี่ย

แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเอาคดีสองโครงการนำร่องนี้
ล้านบาทกับสามร้อยห้าสิบล้านบาทเนี่ย
ไปพิจารณารับเป็นคดีพิเศษ
ก็ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กันยายนนี้เนี่ยนะคะ
ห่วงเวลานี้ไหมอ๋ออาทิตย์หน้าสิ

จะเรียกบริษัทที่เคยซื้อซองนะดอม

เอาตัวเลขเป๊ะเลยอ๋อห้าสิบแปดบริษัท

คุณเกิดอะไรคุณโดนข่มขู่หรือเปล่ามีสายตรงมาหรือเปล่า
บอกว่างานของผู้ใหญ่หรือเปล่า ได้รู้กันแน่ ครับ
ที่ส่อว่าจะมีการ หัวประมูล เดี๋ยวรอการตรวจสอบเพิ่มเติม ใช่ เออ
แต่ว่าเจ็ดหน่วยงานภาครัฐกับโครงการทั้งหมดเนี่ย

ว่ามากสุดเนี่ยหน่วยงานที่มีการ เปิดประมูล
แล้วก็เป็นบริษัทของกำลังนกได้โครงการไปเยอะที่สุด
คือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น หนึ่งพันสองร้อยหก โครงการ ครับ
รองลงมาเป็นกรมทางหลวง๑๑๐โครงการ
กรมทางหลวงชนบท หนึ่งร้อยห้าสิบสาม โครงการ
แล้วก็มีกรมการปกครองกองทัพอากาศ
รวมไปถึงสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาด้วยนะครับ